ผู้ชมค่ะดูนาฬิกานิดนึงละกัน

แต่ว่านี่มันหิวอีกแล้วค่ะ

วันนี้กินอะไรดีไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะ
ดูสกรูปนี้แล้วบอกเลยว่าถูกใจทุกเมนูแน่นอน
เราจะพาไปเข้าครัวยายนิง

บอกเลยว่าแต่ละเมนูนั้น

ครัวยายหนิงก็ท้องร้องกันแล้ว
ต้องเตรียมตั้งอกตั้งใจจำสูตรกันให้ดี
เพราะแต่ละเมนูที่ยายนิงเขาสรร

มีหรือจะธรรมดา ต้องมาจากต้นตำรับเท่านั้น
และวัตถุดิบนั้นก็ต้องปลูกเองเลี้ยงเองจากสวนหลังบ้านของยายหนิงลี่แหละค่ะ
ประเดิมเมนูแรกเรียกน้ำย่อยกันให้จวดจาดกับเมนูยำวุ้นเส้น
เห็ดนางฟ้าที่เห็นอยู่นั่นก็มาจากโรงเพาะเลี้ยงของยายนิงเขานะคะ
ผักใบเขียวต่างยายนิงเขาการันตีมาแล้วว่าปลอดสารพิษอย่างแน่นอน
เพราะยายนิงเขาปลูกเองรดน้ำเองไร้สารตกค้างแบบชัวร์
และเมื่อวัตถุดิบครบถ้วนก็ถึงเวลาโชว์เสน่ห์ปลายจวักของยายนิง
ขึ้นชื่อว่ายำวุ้นเส้นก็ต้องเปรี้ยวนำ
ตามด้วยน้ำปลาหอมพริกเม็ดเป้งเพิ่มความแซ่บจัดจ้าน
กับบรรดาผักต่างประคมใส่ลงไปคลุกเป็นอันได้ที่
แล้วอย่าลืมใส่เครื่องสัตว์ด้วยนะคะ
สูตรเนี้ยยายหนิงเขาไม่หวงเดินเข้าครัวทำตามกันเลย
จาดกันอย่างต่อเนื่องเลยกับเมนูยำมะม่วง
เมนูนี้พิเศษตรงที่ได้ลูกมือกิติมศักดิ์อย่างสายฟ้าพายุ
มาช่วยเก็บผลผลิตจากในสวน ส่วนยายหนิงนั้นก็เดินเลาะหาผักมาใส่เพิ่ม
จากนั้นก็เปิดประตูเข้าครัวกันเลยจ้า
หม้อทองเหลืองนี่แหละอีกหนึ่งเคล็ดลับความแซ่บหลาย
โยนวัตถุดิบที่ล้างมาอย่างดิบดี
ทั้งมะม่วงเอาไปสับเป็นเส้นๆหอมแดงพริกน้ำตาลน้ำปลาส่วนปูม้าดองนั้น
ก็ต้องรินน้ำดองใส่ลงไปด้วยเพื่อความเนื้อ
คลุกให้เข้ากันสักสองสามที โอ้ย พร้อมเสิร์ฟจ้า
พักดื่มน้ำคลายความแซ่บกันสักนิดหนึ่งกับเมนูน้ำลูกว่า
ที่ยายนิงเขาภาคภูมิใจนำเสนอเป็นที่สุดก็เพราะว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
ใช่ว่าจะหาทานกันได้ง่ายนะคะแล้วก็ตามสูตรความแซ่บมันก็ต้องมีลูกมือเป็นสายฟ้าพายุด้วย
และขั้นตอนการทำของเมนูนี้ไม่ซับซ้อนค่ะแค่มีลูกว่าสดเกลือน้ำตาล
จากนั้นก็ขยำขยำขยำจนพอใจ ถ้าอยากจะให้ละเอียดหน่อยก็โยนใส่เครื่องปั่นมันไปเลย
แล้วค่อยเอาไปตั้งไฟต้มอีกสักหน่อย จากนั้นก็กรอง แยกกากแยกเม็ด พร้อมเสิร์ฟกับน้ำแข็ง
โอ้โห ชื่นใจ
และไฮไลท์เมนูเด็ดที่ยายนิงใช้พื้นที่รอบบ้านได้อย่างเต็มรูปแบบก็คือ
เมนูไก่อบปี๊บ
สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือต้องใช้ปี๊บจริงและถ่านหุงต้มของจริง
ตั้งกันท่ามกลางแสงพระอาทิตย์แบบนี้ล่ะค่ะ
ส่วนน้องไก่พระเอกของเรานั้นก็ถูกหมักด้วยเครื่องเทศสุดยายนิง
ชะโลมชะโลมเอาไว้ทั่วตัวแล้วก็เสียบไว้บนขวดแก้วที่ใส่น้ำไว้ด้านใน
ก่อนจะยกขึ้นตั้งบนเตาแล้วเอาปี๊บคลุมไว้
ยายหนิงเขาบอกว่านั่งรอประเดี๋ยวเดียวแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละ
ก็ขึ้นโต๊ะเตรียมรับทานได้เลยค่ะ
แซ่บหลายแซ่บค่ะครัวยายนิงเขาไม่เคยพักความอร่อยเลยนะคะ
การันตีมาแล้วจากรุ่นสู่รุ่น
ว่าก็ว่าแต่ทายาทคนใหม่น้องแอบิเกลเขาเตรียมชิมด้วยคนแล้วนะคะ
ยายหนิงค่ะ โอ้โห อยากสมัครเป็นหลานหนิงไหมล่ะ
เล่นใหญ่ด้วยนะแล้วทำในบ้านคุณผู้ชมค่ะสุดยอดเลยนะปลูกอะไรปลูกอะไรได้กินอย่างนั้นเลย
อยากกินมากเลยอะวันหลังก็หิ้วข้าวไปไปบ้านเขาเลยเอาไปแต่ข้าวนะไปกินกลับที่โน่น